คุณผู้ชมไปที่นครปฐมวัดสว่างอารมณ์เขายังมีสงกรานวันสุดท้ายอยู่นะ

ด้วยความที่ที่วัดนี้เขามีพระเกจิชื่อดัง

ชาวบ้านอยากได้จีวรของท่านไปบูชา
อยากได้ดึงจนท่านต้องยอมถอดจีวอนให้

ไม่ใช่คือญาติโยมไปดึงจีวอนท่านอย่างนั้นมันไม่ได้หรือเปล่า
นะฮะช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
เป็นวันสุดท้ายของสงกรานที่นครปฐมที่วัดสว่างอารมณ์
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
พระครูยะติธรรมานุยุทธ์หรือว่า

เป็นเกจิดังเลยเจ้าอาวาสนี่แหละถือเลิกวันสุดท้าย
ประเพณีสงกรานสำหรับเทศกาลสงกรานครั้งนี้ก็ยิ่งใหญ่มากนะครับ
มีประชาชนสาธุชนหลั่งไหลกันไปร่วมงานเยอะมากเลย
ในงานก็มีทั้งการจัดทอดผ้าป่าสามัคคีการส่งน้ำพระประจำปี
มีพระสงฆ์หนึ่งร้อยแปดรูปผู้สูงอายุอีกเจ็ดสิบคนอายุเกินกว่าเจ็ดสิบห้าปีขึ้นไป
ก็เชิญให้ประชาชนเนี่ยไปส่งน้ำพระรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ขอพรผู้สูงอายุนะ
มีเก้าสิบเก้าคนอาจารย์แป๊ก็จัดเตรียมถังใส่น้ำขนาดใหญ่
มีฝาปิดพร้อมกับข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็เอาเงินใส่ซองมอบให้กับผู้สูงอายุทุกคน
มานั่งให้รดน้ำดำหัวให้ลูกหลานได้ลดน้ำด้วยนะครับ
ตามด้วยพิธีส่งน้ำอาจารย์แป๊ะซึ่งหนึ่งปีอาจารย์แป๊ะส่งน้ำหนึ่งครั้ง
ทำให้สาธุชนหลั่งไหลมามากโฆษกต้องประกาศตลอดว่าห้ามนำน้ำเย็นส่งน้ำให้ท่านนะ
ระหว่างส่งน้ำอาจารย์แป๊ะสาธุชนที่ไปส่งน้ำพยายามตะโกนขอจีวร
บางคนพยายามดึงจีวรท่าน เพื่อนำไปแบ่งกันไปฉีกแบ่งกันเพื่อความเป็นสิริมงคล
สุดท้ายทำยังไงอาจารย์แป๊ะยอมถอดจีวอนให้เลยอะครับ
ก่อนที่จะโดนดึงหลุดรุ่ยมากไปกว่านี้ไง เออนะฮะ
นอกจากนี้ดูคนดิโอ้โหไปดึงของท่านด้วยความเลื่อมใสแหละ
มันไม่เหมือนการที่เราไปเล่นน้ำสงกรานแล้วก็อยากจะถอดเสื้อก็ถอดได้นะคะ

เนี่ยฮะ โอ้โหแล้วชาวบ้านก็โหร้องแย่งกันฉีดกันคนละนิดคนละหน่อย
เอาเอาไป อะไรอะพกเอาไว้อะ เป็นสิริมงคลอะนะครับ คุณมันไม่ใช่
นอกจากนี้ก็มีพิธีเดินสะพานบุญด้วยนะฮะสาธุชนต่างเรียงรายให้อาจารย์แป๊ะเนี่ย
เดินบนหลังตามความเชื่อแต่ร่ำแต่โบราณโบราณนะหากให้พระเกจิอาจารย์เดินทับหลังเป็นสะพานบุญ
โรคภัยไข้เจ็บจะหายไป อาการเจ็บป่วยเมื่อยล้าจะหายไป อาจารย์แป๊ะต้องเดินวนมากกว่าสิบรอบ
คุณผู้ชมเพื่อให้สาธุชนนั้นสับเปลี่ยนกันนอนเรียงรายและท่านก็เดินเหยียบหลังกลายเป็นสะพานบุญ
แล้วปิดท้ายด้วยพิธีสวดผ่านยักษ์ใหญ่สะดอกเคราะห์ต่อชะตานะโดยอาจารย์แป๊ะท่านก็เป็นเจ้าพิธี
เสร็จสิ้นไปตอนหกโมงเย็นนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อเป็นสิ่งที่ประชาชนเขานับถือกันกับท่านอาจารย์แปะนะครับ
แต่ก็อย่าให้ถึงขนาดนั้นเลยนะอย่าให้ถึงขนาดแบบ ยื้อจีวรท่านขนาดนั้นน่ะ ไปดึงนะ
โดยเฉพาะผู้หญิงก็ไม่ควรจะไปดึงอยู่แล้วล่ะ